ในช่วงนี้เดี๋ยวพาไปอีกหนึ่งสถานที่
ที่คนนิยมแห่กันไปขอพร
ขอทั้งเรื่องความรักขอทั้งโชคลาภ
ขึ้นเหนือไปเลยจังหวัดเชียงใหม่
จะพาไปที่วัดโลกโมลีค่ะ

ตั้งอยู่ถนนมณีนพรัชตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองค่ะ
เป็นวัดโบราณอายุมากกว่าหกร้อยปี
คุณดูสถาปัตยกรรมของวัดเขาด้วยนะคะ

ของทางประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่เลย
ตั้งแต่ยุคของพระนางจีรประพามหาเทวี

ผู้ซึ่งเป็นที่รักของประชาชนชาวเชียงใหม่

เนื่องจากว่าทรงสามารถสร้างความสัมพันธ์
ระหว่างเชียงใหม่อายุทยาและพม่า

หรือแม้แต่พม่ารบกวน
พระนางจึงทรงได้รับการยกย่องให้เป็น
เทพหรือว่าเทพีแห่งความรักค่ะ

ก็คงถูกบูรณะมาอย่างสวยงามนะคะ

เป็นแหล่งอนุรักษ์ศิลปะล้านนา

ทุกอย่างยังคงสภาพที่สวยงามมากนะคะ

นิยมมากราบไหว้สักการะ
พระพุทธสันติจิระบรมโลกนาฏ
พระประธานภายในวิหารแล้วก็
มีบูชารูปเหมือนของพระนางด้วย

โดยเฉพาะการมาบนบันสารกล่าว

และเรื่องของโชคลาภ
บางคนเขาก็นำดอกไม้สีชมพู

รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจต่าง

ขอพรไปแล้วประสบความสำเร็จ

แม่จิรประภาด้วยข้อเขตเก้า

เมื่อกี้มาไหว้ขออะไรบ้าง

ขอได้ทุกอย่างตามปรารถนานะครับ มี

ขอ ที่ถูกหวยก็มาแก้บนมีหลายเจ้าครับ

ตามความเชื่อความศรัทธาของชาวเชียงใหม่เขาเนี่ยนะคะ

เผื่อใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็จะได้ไปไหว้พระขอพร
ที่วัดโลกโมรีแห่งนี้ด้วยนะจ๊ะ

ชาวเชียงใหม่เขาเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มาก

แล้วก็ฝากเอาไว้ในหัวจิตหัวใจของคุณผู้ชมนะครับ
ที่เราขึ้นประเด็นไลน์ในวันนี้ว่า
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปที่ไหน
ที่นี่ที่น้องใบตองเล่าไปก็น่าไปเหมือนกัน
เพราะว่ามีคุณผู้ชมก็ส่งมาคุณแจงวิคโตเรียบอกว่า
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปเที่ยวเชียงใหม่
จะพาครอบครัวไปเที่ยวที่นั่นแล้วก็ไปทำบุญไหว้พระด้วย
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำเลย